พาไปดูเรื่องราวของชายชะลาคนนึงนะคะ
เขาเป็นจิตอาสาซ่อมถนนที่ชำรุดแถวบ้านเนี่ย
ปีแล้วนะคือซ่อมอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใคร
ไม่ได้ไปเป่าประกาศค่ะก็เป็น ชาวอำเภอบ้านนาเดิม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ คุณเขาเขียนมาน่ารักมาก
เขาบอกว่าไม่ใช่พี่เบิร์ดทงชัยแต่ตาฉุย
นายสุชีพคงสุธิวงศ์จิตอาสาวัย เจ็ดสิบสาม ปีก็ซ่อมได้ค่ะ
เพลงพี่เบิร์ตไงซ่อมได้

และคนนี้คือตาฉุยล่ะค่ะ
อย่าให้รู้เลยนะว่าถนนเส้นไหนชำรุด
ฉุยจะเข็นรถคู่ใจออกจากวัดชมพูพล
หรือว่าวัดห้วยใหญ่ที่ตำบลบ้านนาไปซ่อมให้ถึงที่เลย เขาบอกว่าตาฉุยยังโสดนะ ยังโสด อาศัยกุฏิวัดเป็นที่ซุกหัวนอนมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็คอยช่วยงานในวัดทุกอย่าง
งานสาธารณประโยชน์ในชุมชนก็ช่วยเหมือนกัน

ตาฉุยก็จะถือจอบพร้อมกับรถเข็นคู่ใจ

เอาไปตระเวนซ่อมแซมถนนทั่วหมู่บ้าน
ตาฉุยทำแบบนี้มานานกว่าเจ็ดปีแล้วนะคุณ
ซึ่งการซ่อมถนนเนี่ยตาฉุยเขาทำด้วยหัวใจ

หวังว่าชาวบ้านจะได้รับความสะดวกสบาย
โดยเฉพาะยามเจ็บไข้ได้ป่วยต้องไปหาหมอ
ยามเด็กนักเรียนเดินทางไปโรงเรียนด้วยรถจักรยานยนต์
อาจจะได้รับอันตรายได้ถ้าเจอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้
ฉุยก็เลยอยากที่จะซ่อมถนนให้มันเรียบให้มันใช้แล้ว

พระกรยาโนพระลูกวัดชมพูพลก็ชื่นชมตาฉุยนะคะ

อายุมากแล้วแต่ก็ไม่เคยอยู่นิ่งเฉยเลย

จนชาวบ้านก็ยกย่องในความมีน้ำใจ

ไม่ใช่พี่เบิร์ตก็หล่อได้เหมือนกัน ตาฉุยก็หล่อเหมือนกัน ใช่ค่ะ แหมนักข่าว